ก้าวล่วงไปนะครับ เดี๋ยวจะเจอการละเมิดอำนาจศาล
แต่ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานที่เคารพครับ
ผมมาจากการเลือกตั้ง จากจังหวัดสุรินทร์ มาสี่ห้าสมัย
ผมบอกพี่น้องประชาชนมาตลอดว่าหน้าที่หลักของผมนั้นมาอยู่ในสภาหรือรัฐสภา
ผมมีหน้าที่อยู่สามอย่าง หน้าที่อย่างที่หนึ่งก็คือ
นำปัญหาความทุกข์ยากความลำบากของพี่น้องประชาชนเนี่ย
มาบอกให้กับผู้มีอำนาจในสภา ฟัง วันที่มีโอกาสนำเสนอ
ไม่ว่าจะเป็นการหาลือ หรือตั้งยติหรือกระทู้สด
อันที่สองท่านประธานครับมาตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่าย

เสนอกฎหมาย เพื่อความดำรงอยู่
นำความผาสุกมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
ไม่ใช่เฉพาะเขตเลือกตั้งของผมทั้งประเทศ
กลับมาที่เรื่องของ รัฐธรรมนูลที่เรา อภิปรายกันมาตั้งแต่เช้า

ผมเคยกราบเรียนท่านประธานและก็ท่านประธานก็ ติงผมในบางคำพูด
ถ้าท่านประธานจำได้ เมื่อข่าววันที่ ยี่สิบสี่
ผมบอกท่านประธานที่เคารพเรื่องนี้ท่านประธานคอยดูเสมือนว่า
ขุดบ่อล่อปลา ถามว่าทำไมที่ผมพูดเช่นนั้นวันนั้น
ผมบอกว่าท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานตั้งข้อสังเกตเหมือนผมไหม
ในชั้นกรรมาธิการของการแก้ไขมาตรา สองห้าหก
ฝ่ายรัฐบาลซึ่งเสนอญัตติไปเหมือนกัน
ให้ตั้งสสลหนึ่งร้อยห้าสิบคน
แล้วก็ให้มาจากการเลือกสัญหาอีกห้าสิบคน
แต่ฝ่ายค้านของพวกผมที่นำโดยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ย

ที่ในชั้นกรรมาธิการยอมกันง่ายๆ
แล้วให้มีการเลือกตั้งสองร้อยคน
ผมบอกแล้วว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง
ไม่โอกาสใดก็โอกาสหนึ่ง
มันจะเจอคำว่าต้องหยุดและชะลอ

ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์
หรือออกแบบมาเพื่อใคร

ผมอยากเห็นความสงสารของประเทศ
จากคนที่มีอำนาจทั้งหลาย
ผมอาจจะอภิปราย ซ้ำๆเดิมๆ
มันพอให้โอกาสกับบ้านเมือง
ไม่ว่าแต่เรื่องการเมืองสังคมเศรษฐกิจ

อย่างจริงจังในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูล
เพราะเราต้องยอมรับว่ากฎหมายลำนูนนั้น
เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ

ปัญหาสังคมทุกปัญหาปัญหาการศึกษา

โดยเฉพาะปัญหาการเลือกตั้ง

มันมาสู่ของการ อำนาจ

ที่ผมทรงความแปลกไว้เนี่ย

ปิดประตูที่หอประชุม

เราจะแก้ปัญหาให้กับบ้านเมืองเนี่ย

ร่างแล้ว พิจารณาแล้ว

บรรยากาศแบบนี้ที่เป็นกำกวม
เหมือนกับที่ท่านประธานได้เรียนตอนเช้า

เพราะวันแรกที่สารลำนูนตัดสินมา
ท่านประธานบอกว่ายังไงก็โหวต
พอวันหลังได้อ่าน

ให้มาเป็นตัวแทนประชาชนตรงนี้
มันเป็นเรื่องใหญ่และมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี

มีฝ่ายอยู่สามฝ่ายท่านประธานเป็นประมุก
ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการก็ศาลฝ่ายบริหารก็นายก
ความยิ่งใหญ่ของเราอำนาจของเราหน้าที่ของเราเนี่ย
เราสามารถนำความผาสุกมาให้กับประชาชนได้

ผมไม่ว่า พี่น้องซีกสว ที่มาเป็นท่านก็มาตามรัฐธรรมนูญ
ผมไม่ว่าหรอกครับเรื่องนี้เป็นความชอบธรรมของท่าน
พวกเราสส ก็มาจากทั้งการเลือกตั้งโดยตรงก็คือผู้แทนเขต
ระบบบัญชีรายชื่อก็ไม่ว่ากันเพราะรัฐมนูลรองรับ
แต่วันนี้ทุกคนรู้ ทุกคนเห็น
ว่าปัญหาของประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆ
เราอยู่ กันอีกไม่นานนี่ผมย้ำเหมือนกับคุณหมอชลน่าน
ศรีแก้วพูดตอนเช้า ว่ายังไงไม่นานเราก็อำลาปาจาก
ถามว่าทำไมเราไม่ทำเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตว่าวันหนึ่งเนี่ย
เราได้แก้ ปัญหาของประเทศ เราคืนความสุขให้
แล้วปัญหาในวันข้างหน้า ก็จะลดน้อยถอยลง
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาที่มันจะเกิดในวันข้างหน้า
วันนี้ ถ้าเราคืนกลับไปหรือเราถอนออกไป
ผมคิดว่า จบกันครับ จริงๆแล้วนี่ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมไม่ได้เคยเสนอให้ไปริดรอนสิทธิของสวในการเลือกตั้ง
ท่านนายกรัฐมนตรีเลือกเถอะครับเลือกอีกสักหนึ่งสมัยก็ได้ครับ
แต่มาช่วยแก้กฎหมายรัฐมนูลฉบับนี้ให้เป็นประชาธิปไตย
เพื่อมอบ ให้กับคนในวันหน้า เป็นการแก้ปัญหาให้
ผมยังยืนยันครับที่จะสนับสนุนสิ่งที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วเสนอไว้ตอนเช้า
ผมไม่รู้ว่าเป็นยัตติหรือว่าจะมาโหวตกันหรือเปล่า
ว่าเราจะต้องเดินหน้า ในการทำให้มันเป็นวาระสามตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ผมเชื่อและผมก็อ่านนะครับท่านประธานไม่ใช่ว่าผมไม่มีสมองในการอ่านที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความมา
แต่โจทย์ที่ถามสารลำนูนว่าถ้าแก้กฎหมายรัฐมนูลทั้งฉบับ
แน่นอนศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตอบมาอย่างนี้แหละครับ
ในเรื่องของการทำประชามติสองครั้งเขาก็เขียนชัดแต่เราก็มาพูด
บางท่านก็ตะแบงไปสามครั้งสี่ครั้ง
สงสารประเทศไทยครับท่านประธานครับ วันนี้บอบช้ำ คนที่มีอำนาจอยู่ก็อยู่กันนานแล้วครับ
วันนี้ก็คืนเขาเถอะครับผมก็ท้ายที่สุดก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานครับที่ให้โอกาสผม
แล้วก็ดีใจครับในการอภิปรายครั้งนี้มีท่านประธาน ซึ่งเป็นนักประชาธิปไตยที่ให้โอกาสกับพวกเรา
ได้มาแสดงความคิดเห็นเพื่อนำข้อมูลทั้งหลายที่ท่านประธานจะตัดสินใจ
หรือมาพิจารณากันในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ขอกลับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครูมานิตครับ